ท่านนายกท่านนายกคนที่สามสิบ

เดี๋ยวต้องไปดูพร้อมกันค่ะที่ชาวบ้านเขาตะโกนนี้
เขาเรียกใครท่านนายกคนที่สามสิบค่ะ
นายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบ นายกคนที่สามสิบ

ใช่แล้วนี่ชาวบ้านเขาตะโกนแบบนั้นจริง

นี่ถือว่าเป็นการปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรก
หลังจากที่ลาออกและกลับมาเป็น
หัวหน้าพักพลังประชารัฐภายในหนึ่งชั่วโมง
นี่ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะไปที่วัดโพศพผลเจริญ
อยู่ที่ปฐุมก็เป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
แล้วเห็นไหมโอ้ยคนมารอต้อนรับเพียบเลยนะ
พอพลเอกประวิทย์ก้าวขาลงมาปั๊บ
แต่ละคนไปรุมขอถ่ายรูปแล้วท่านดูสิ
ดูสีหน้าสีตายิ้มแบบยิ้มตาปิดเลยอะยิ้มแบบดีใจอะนะคะ
แล้วชาวบ้านก็เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวตะโกนให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์เนี่ย
นายกนายกคนที่สามสิบไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ที่บอกใจเย็น
ใจเย็นๆหมายถึงชาวบ้านอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ ใจเย็นๆหรือว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งเรียกนายกคนที่สามสิบอันนี้

แล้วก็นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่

ตอนทำพิธีนะนักข่าวก็หันไปเห็นไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะก็ถามว่าเออร้อยเอกธรรมนัฐคะขอพรอะไรอะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าขอให้มีความสุข
หลังจากนั้นเนี่ยนะนายสุรทินหัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่
ก็เดินมาพูดข้างร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า
ขอให้นายป้อมได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นจังหวะแซวอะค่ะ
แซวกันเพราะว่าคุณธรรมนัฐบอกว่าขอให้มีความสุข
ทีนี้คุณสุรทินก็เลยแซวแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เสร็จพิธียกช่อฟ้าแล้วเนี่ย
ตอนที่พลเอกประวิทย์ปลูกต้นพยุงไม้มงคล

หลังจากนั้นก็เข้ามาในอุโบสถทำพิธีสืบชะตา
โดยพระเจ้าพิธีก็เป็นเกจิอาจารย์ดังสายพระวัดป่าค่ะ
มนต์มาจากภาคอีสานนะมาร่วมทำพิธี
แล้วก็ให้เป็นพระทันตธาตุของหลวงปู่มั่น
ให้กับลุงป้อมเอาไว้ด้วยนะคะ
เอามาอธิษฐานจิตให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา
เอ๊ะลุงป้อมจะปรารถนาอะไรนะ
ช่วงที่ทำพิธีอะค่ะพลเอกประวิทย์ขอให้สื่อมวลชนเนี่ย
ออกไปรอข้างนอกก่อนด้วยนะคะ
แล้วเราก็เลยไม่แน่ใจเลยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ

หลังจากนั้นค่ะ มีพระรูปหนึ่งมา
พี่ก๊อฟดอมคุณผู้ชมมามอบเครื่องลางของขลัง
ขวานคมแฝกให้กับพลเอกประวิทธิ
นี่แหละนี่แหละช็อตที่มอบ

นักข่าวก็จะถามหลายประเด็นเหลือเกินค่ะ
เรื่องของการแต่งตั้งให้น้องชาย

เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ
ดอมทายสิพลเอกประวิตรจะตอบไหม

ใช่พลเอกประวิทย์ไม่ตอบคำถามนี้ค่ะ
แล้วดูสิโอ้มีทีมที่ดูแลความปลอดภัย
เห็นพี่ตายไหมเห็นพี่ตายไหมพี่ตายอยู่ด้านหลัง
ตะโกนถามลุงป้อมคะลุงป้อมคะ
ยังไงนะคะที่ให้น้องชายมานั่งตำแหน่งนี้ค่ะ

ทีมรักษาความปลอดภัยก็พาพลเอกประวิทย์ขึ้นรถนะคะ
แล้วก็การออกงานครั้งนี้
เอ๊ะ ไปดูไปดูรองเท้าดอมช่วยดูหน่อยสิ
สนิกเกอร์วัยรุ่นด้วยนะ
โอ้โห ทอสนี่ ใช่ รุ่นนี้เนี่ย คือ โน โค้ด
เออเขาบอกว่าอะไรนะเป็นแบรนด์แบบลักซ์ชัวรี่
ครับ โอ้ โห คู่ละสามหมื่นกว่า บาท
เออ ใช่ก็เอาจริงเคยฟังสัมภาษณ์ ท่านก็สายวัยรุ่น วัยรุ่นมากเลยนะ
คือท่านบอกจริงผมก็แต่งตัวแบบนี้อยู่ แล้ว ใช่ ใช่
เสื้อแบบลายอะไร ลายเสือ ลายเสือ
เป็นแจ็คเก็ตเท่กางเกงยีนอะไรแบบนี้
เสือเนี่ยยังพอนึกออกบูรพาพยักษ์ อ่า
แต่ทอสนี่โอ้โหนี่วัยรุ่นจริง กระชากวัยสุดๆนะคะ
เอออยากฟังจริงใครที่ชื่นชอบพรรคพลังประชารัฐ

เหตุผลอะไรที่ทำให้คุณอยากเห็นอยากเห็นพลเอกประวิทย์เนี่ยเป็นนายก